ผมพาไปที่จันทบุรีกันหน่อยครับก็เป็นบรรยากาศดื่มฉลองปีใหม่
เพื่อนสองคนนั่งดื่มกัน คนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ชั้นบน อืม
อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ชั้นล่างหลังจากนั้นพอเมาก็ง่วงอยากจะนอน
ก็ล้มตัวลงนอนแล้วบริเวณพื้นมันใกล้กับบริเวณคลอง
กลิ้งตกน้ำตายฮะ เพิ่งจะดื่มกันอยู่หลัดๆเลยครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบครับประสานนักดำน้ำงมหาร่าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายคือนายกอล์ฟหรือว่านายประจักษ์อายุ สามสิบเก้า ปี
ก่อนที่เขาจะกลิ้งตกสระแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เขานั่งดื่มอยู่กับเพื่อนครับเพื่อนเขาชื่อว่าในบอยธรรมนูลครับ
นั่งดื่มกันบริเวณขอบสระตรงจุดบริเวณนั้นแหละครับ
ปรากฏว่าตัวของในกอล์ฟผู้ตายเนี่ยพอเขาดื่มไปสักพักหนึ่ง
เขาก็ปูเสือนั่งอยู่พื้นที่ด้านล่างเป็นพื้นดินนะนะ
ปูเสือเสร็จปั๊บมันเป็นพื้นราบอะก็กะว่าเออเดี๋ยวเมาเสร็จ
ก็จะล้มตัวลงนอนตรงจุดนี้แหละส่วนเพื่อนเขาคือในบอยเนี่ย
นั่งอยู่พื้นด้านบนมันจะมีแบบพื้นต่างระดับนะครับ
เพื่อนเขาอยู่ด้านบนตัวของผู้ตายนั่งอยู่พื้นด้านล่าง
แล้วปรากฏว่าคงจะหลับหลับเสร็จแล้วคงอาจจะด้วยความกลิ้ง
กลิ้งก็เลยเมาตกลงไปในสระน้ำแล้วก็สิ้นใจตายครับ
งมหาห้านาทีเจอร่างญาติเห็นถึงขั้นว่าร้องไห้โฮนะครับ
ผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป รับทำสวน
แล้วก็มักจะมาดื่มเหล้าอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
แต่ไม่มีใครคิดไงว่าจะมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ครับ
ตำรวจโรงพักมะขามนะครับในพื้นที่สอบปากคำในบอยเพื่อนผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าตัวเขากับผู้ตายก็นั่งกินเหล้าด้วยกัน
บนสาลาฮะเดี๋ยวจะมีภาพสาลานะลองดูครับ

เขาอยู่ด้านล่างส่วนตัวของนายบอยนั่งอยู่ด้านบน
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้หันมามองเห็นไหมฮะ
มันจะมีพื้นแคร่แล้วก็พื้นด้านล่าง
จังหวะนั้นเนี่ยเขาบอกว่านั่งหันหลังให้กับผู้ตาย
แล้วผู้ตายเองคงอาจจะง่วงด้วยเมาด้วยก็เลยนอนบนพื้น
ปูเสือนอนแล้วก็กลิ้งตกสระจมน้ำตายครับ
เขามารู้อีกทีก็ประมาณสักเกือบเกือบตีสี่แล้วอะ

เลยแจ้งญาติให้มาค้นหาและเจ้าหน้าที่ก็มา
ก่อนที่จะพบว่าจมน้ำครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็เดี๋ยวรับร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ